อะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศไปดูอะไรที่มันคึกคื้นกันหน่อย

ไปดูความน่ารักของเจ้าช้างในศูนย์โฆษศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
มันทั้งชุดลูกบอลได้วาดภาพป๊าโปงเต้นได้

งัดเก่งไปฟังเสียงกันหน่อยนะ
งัดถังงัดดูสายสะโพกโยกย้ายแบบนี้
นะบรรดาช้างน้อยช้างใหญ่ภายในศูนย์โฆษศึกษา
บ้านตากลางหมู่บ้านช้างเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างใหญ่ที่สุดในโลก

งัดนะฮะเรียกเสียงหัวเราะแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดี
ในศูนย์นี้มีกิจกรรมการแสดงความสามารถพิเศษของช้างมากมายครับ
มีการเอาช้างพลายฝาแฝดเพศผู้คู่แรกของโลกคือพลายทองคำกับพลายทองแท่งเนี่ย
ไปแสดงความสามารถของช้างเริ่มด้วยการเปิดตัวช้างแสนรู้เชือกเล็กที่สุด
ก็คือคาถาเดินนำหน้าเพื่อนเลย
นี่จูงมือกันมาจูงหางสิเนอะ

เออนะฮะก็จับหางต่อกันไปแบบนี้อย่างเป็นระเบียบสวยงามนะครับ
จากนั้นโชว์ช้างวาดภาพใช้งวงจับผู้การจุ่มสีวาดบนกระดาษ
แปะกันไปเป็นรูปอะไรต้นไม้ดอกไม้
คุณวาดเก่งกว่าดิฉันอีกนี่ดอกไม้
เป็นรูปดอกไม้ต้นไม้ครับขายได้ภาพนี้

นะฮะนี่คนก็ซื้อไปแล้วก็ไม่พอยังมีการชุดบาสเก็ตบอล

ก็สร้างความสนุกสนานได้เสียงปรบมือเสียงหัวเราะจากผู้คนไม่น้อยนะครับ
เอาใครสนใจเชิญชวนกันไปครับที่ศูนย์โฆษศึกษา
บ้านตากลางอำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เขาจะเปิดให้เข้าไปชมกัน
ไปชมความสามารถของช้างแสนรู้วันละสองรอบ สิบโมงเช้ากับบ่ายสองโมง
ใครผ่านไปแถวภาคอีสานก็ไปดูกันได้
มนุษย์นี่เก่งนะฝึกอะไรอย่างนี้ฝึกได้

ฝึกตัวเองหรือยัง ยัง ไม่ทราบ เหมือนกันให้มี ระเบียบวินัย